นอกจากนี้คุณผู้ชมยังไลน์มาพูดคุยกับเราได้ นะครับ ค่ะ

ส่งมาว่าข้าวตูกับขนมเรไร

เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะขนมโบราณอาหารพื้นถิ่น
หลายอย่างที่คุณผู้ชมรู้มาเนี่ย
บางทีเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยเห็น
ลองแนะนำกันมาหน่อยว่ามีอาหารพื้นถิ่นหากินยากอะไรบ้าง

ถ้านึกไม่ออกว่าอาหารพื้นถิ่นหาทานยากคืออะไร
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพยาวที่นั่นครับ

หาทานยากมากหนึ่งปีทานได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะ

แต่ก่อนที่จะไปดูเจ้าอาหารนะครับ

วัดพระธาตุศพแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวครับ
เขาจัดงานไทยลื้อครั้งที่สิบแปดนะครับ
เพื่อสืบสารขนบประเพณีวัฒนธรรม
แล้วก็วิถีชีวิตของกลุ่มชาติภัณฑ์ไทยลื้น

ก็มีกลุ่มชุมชนที่เป็นไทยลื้อนะ
จากจังหวัดแพร่น่านลำพูนลำปางเชียงรายและเชียงใหม่

เข้ามาร่วมงานกว่า สามพัน คนเลยทีเดียว

วิถีการดำเนินชีวิตของชาวไทยเชื้อสายไทยลื้อ

แล้วก็ร้านขายอาหารพื้นบ้าน

แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของงานครับ
โอ้โหทุกคนไปดูกันเยอะมากเลย

ร้านนี้ครับที่เขาขายแอ่งแทะ

ฟังชื่อก็ไม่คุ้นแล้วค่ะ

เป็นอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมของชาติภัณฑ์ไทยลื้อ

เวลาจะรับประทานทำแบบนี้
ก็คือใส่พริกป่นเกลือป่นปลาแห้งป่นถั่วลิสงป่นลงไป
ปปรุงให้มันมีรสชาติที่เปรี้ยวด้วยการเติมน้ำมะนาว หรือ ว่ามะกอกลงไป ก็คือลักษณะ

แองแทะเนี่ยคือเวลาเขาจะทำเนี่ยนะ
เขาทำมาจากใบพืชชนิดหนึ่งที่เป็นพืชล้มลุก

แล้วก็ผสมน้ำลงไปแล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำออกมาเอากากออก
พอได้น้ำมาอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยไปใส่ภาชนะเอาไว้
ทิ้งไว้หนึ่งคืนให้มันจับตัวเป็นก้อนคล้ายเยลลี่อย่างที่เห็นแบบนี้
แล้วค่อยเอามาขายเวลาทานก็ทานยังไง
ทานเปล่ากับผักก็ได้หรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนก็ดีเหมือนกัน
ฟิลลิ่งคล้ายใบย่านาง

เวลามาทำกระบวนการอย่างที่คุณบอกหน้าตาก็ออกมาแบบนี้เลย
ใช่แล้วทำให้มันมีรสชาติแบบนี้
แล้วทานเข้าไปมันดีต่อสุขภาพ
ยังไงก็คือเขาบอกว่ามันมีสรรพคุณเนี่ยนะ
เป็นพืชสมุนไพรแก้ร้อนในกระหายน้ำ
แล้วก็เป็นยาระบายได้อย่างดีอีกด้วย

คงจะได้แบบรสชาติอีกแบบ ลองดู

ยากแล้วก็ไม่รู้จักด้วย

แอ่งแทะ แอ่งแทะแอ่งแทะ เออ แอ่งแทะแอ่งแทะ แทะ
ถ้าพูดแบบว่าสำเนียงแบบเราก็แทะ
ลองดูแล้วกันนะคะถ้าเกิดใครเคยทานเคยชิม
ก็ส่งไลน์มาบอกก็ได้ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างไหม
มีแต่เมนูตื่นตาตื่นใจทั้งนั้นเลยแต่เช้านี้นะ